เอาไปดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยดีกว่าค่ะ

ยื่นมือมือขยำหน้าอกเฉยเลย

สาวเดินไปไหนมาไหนเนี่ยระมัดระวังกันเลย
ฝนไดมอนด์ค่ะโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า
เตือนภัยผู้หญิงที่ทำงานกลับบ้านดึกเธอกำลังขี่รถกลับบ้าน
มีผู้ชายหุ่นสูงใหญ่ร่างทวมขี่จักรยานยนต์ตามประกบ
พอถึงทางโล่งเปลี่ยวเท่านั้นแหละค่ะยื่นมือมาจับหน้าอก
แล้วก็เนี่ยเธอบอกว่าตอนแรกกะผลักให้ล้มด้วยนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ล้ม
แล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็ติดต่อไปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้
สอบถามรายละเอียดนะคะเธอก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุ
เวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งสองสิงหาคมเธอขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
ใช้เส้นทางสายวิเชียนบุรีโคกปรงผ่านซอยวัดประชานิมิตรก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคัน
ขี่ออกมาจากซอยเปลี่ยวเปิดไฟสูงใส่แล้วก็เร่งเครื่องไล่ตามประกบค่ะ
จากนั้นดึงผ้าขาวม้าที่พันคอมาปิดหน้าเห็นแค่ดวงตาปิดไฟหน้ารถ
แล้วก็ยื่นมือมาขยำหน้าอกเธอเลยเธอก็เลยเอาเท้าถีบรถคนร้าย
รถของคนร้ายมันเบนออกไปแล้วก็โชคดีที่มีรถวิ่งสวนมาหลายคัน
คนร้ายก็เลยเลี้ยวรถหนีไป
มาทำทำอีกเขาต้องกลับมาแน่หนูว่าหนูคิดว่านะ ถ้าเกิดเรื่องมันเงียบ
คิดว่าเขาเป็นคนปกติไหมจิต ไม่อะที่หนูเห็นคือตอนที่เขามองหนูตอนนั้นที่เขาสวนมองหนูคือมองแบบตั้งใจมากเลยอะคือ เขม็งน่ากลัวตาสายตาเขาอะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
หรือผู้หญิงคนอื่นอีก